ควายหรือกระบือที่อยู่คู่กับชาวนาไทยมาตั้งแต่อดีตนั้น ชาวนาจะเลี้ยงไว้เพื่อช่วยในการไถนา
ด้วยควายเป็นสัตว์ที่แข็งแรงและมีความอดทน สามารถช่วยชาวนาลากไถได้เป็นเวลานาน
ควายจึงเป็นแรงงานสำคัญในการปลูกข้าวแต่ละขั้นตอน เป็นวิถีชีวิตที่มีการพึ่งพากัน
จนเกิดเป็นวัฒนธรรมของชาวนาและควายที่อยู่ด้วยกันอย่างเกื้อกูล
จึงมีการเปรียบควายเสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว ที่ชาวนาจะคอยดูแลเอาใจใส่ควายด้วยความรักความผูกพัน